ตามกันต่อนะครับคดีที่ป้าอ้อยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
หลังจากเมื่อวานนี้เจอศพป้าอ้อยใช่ไหม ค่ะ
ไปทิ้งอยู่ที่ป่าที่เป็นลักษณะเหวริมถนนที่กาญจนบุรี ค่ะ
แน่นอนนะครับว่าคนร้ายสองคนที่ยอมรับสารภาพก็คือสาวที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องในที่ทำงานของป้าอ้อย
ที่บอกว่าสนิทกันเลยล่ะ อืม กับในกอล์ฟ นะที่เป็นคนที่ไปกับคนที่ชื่อสาว ค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้โยนกันไปโยนกันมาอยู่ ใช่
ต่างคนต่างบอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า สาวก็บอกกอล์ฟฆ่ากอล์ฟก็บอกสาวนั่นแหละฆ่า
นี่คือภาพวันนี้นะฮะที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติม ค่ะ
ทั้งสาวแล้วก็กอล์ฟนะฮะ ไปไปมามาเนี่ยวันนี้มันชัดเจนแล้วคุณรัชพร
ยังไงคะ อ่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับป้าอ้อย ป้าอ้อยเนี่ยพยายามทวงเงินทวงรถจากสาว

ก็หวังว่าจะปิดหนี้ตัวเองแล้วได้เงินจากสาว

นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ อย่างนี้เลยฮะ หนี้ซ้ำซ้อน
ป้าอ้อยนะฮะนางดารันแพรลอยอายุห้าสิบแปดปีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
หายไปตั้งแต่สามสิบมิถุนายนนะ สุดท้ายเมื่อวานไปเจอศพ ถูกโยนทิ้งลงเหว
เป็นลักษณะป่าข้างทาง ริมถนน ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์พื้นที่บ้านแม่ละมุ่นหมู่สี่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์
หกวันนะฮะ ถึงมาเจอศพ ที่เจอก็เพราะว่าสาวนางสาววิลาวันแสงประดับเพชรอายุสามสิบแปดปี
เป็นเพื่อนรุ่นน้องในที่ทำงานของป้าอ้อยเนี่ยยอมรับสารภาพ ว่าลงมือก่อเหตุ ทำร้ายป้าอ้อยจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งข้างป่าข้างทางอย่างนี้ นี่เมื่อวานก็ต้องไปนี่ฮะเอาเชือกผูกแล้วก็เอาร่างป้าอ้อยขึ้นมา
เพราะสาวนี่บอกว่าถูกวิญญาณป้าอ้อยเนี่ยตามหลอกตามหลอนตั้งแต่วันแรก เขาบอกว่าเห็นป้าอ้อยในทุกๆที่ที่เขาไป
ก่อเหตุตั้งแต่สามสิบมิถุนายนบอกเจอตั้งแต่วันนั้น จนวันที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำยังไม่ทันแจ้งข้อหาเลย อืม
นี่ต้องเอาเสื้อคลุมหน้าตลอดตั้งแต่วันนั้นเพราะป้าอ้อยเนี่ยเดินตามเดินตามแล้วบอกมาทำแกทำไม
แค่เรียกมาสอบปากคำ สุดท้ายสาวเดินกลับขึ้นโรงพักอีกรอบแล้วสารภาพ
บอก ทำร้ายป้าอ้อยร่วมกับกอล์ฟจนป้าอ้อยเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้ง
ต้องสารภาพเพราะว่าป้าอ้อยแกตามหลอกหลอนไม่ยอมไปไหน
ทีแรกเรายังคุยกันใช่ไหมเมื่อวาน
ว่าเอ๊ะสาวเขาหลอกเขาหลอนเขาคิดมากหรือเปล่าเขาหลอนเองหรือเปล่า
แต่สารภาพนะดีแล้วเจอศพจริงนะฮะ
ตำรวจก็ไปตามในกอล์ฟมากอล์ฟก็บอกผมก็โดนเหมือนกันเจอป้าอ้อยเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับ ในกอล์ฟนี่คือนายนิติจุนสำรานนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องทางคดีเนี่ยวันนี้พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
วันนี้เปิดแถลงข่าวปิดคดีนี้นะฮะ
คดีการ หายตัว ไปของป้าอ้อย จน สุดท้ายถูกพบ เป็นศพเนี่ยนะ ครับ เขา คุ้นเคย เป็นอย่างดี นะครับอันนี้ก็เรียนเลยว่าเรา ทำงานแบ
พลตำรวจโทษธนายุทธ์บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนคือสาวกับกอล์ฟ
ยอมรับสารภาพว่ามีการวางแผนเตรียมการเอาไว้
โดยสาวเนี่ยเป็นคนจ้างวานกอล์ฟด้วยเงินสองหมื่นบาท
ให้ทำร้ายป้าอ้อยให้ฆ่าป้าอ้อย
สาวนัดป้าอ้อยให้มาหาที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอลาดย่า
แล้วให้จอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้

ระหว่างทางขณะขับรถผ่านหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เลยเขื่อนท่าทุ่งนาไปแล้ว
กอล์ฟที่นั่งมาในรถด้วยแล้วอยู่เบาะด้านหลัง
เอาเชือกออกมารัดคอป้าอ้อย
จนแน่นิ่งไป จากนั้นไม่ได้หยุดเท่านั้นนะฮะ ค่ะ
สาวเนี่ยสลับมาช่วยรัดคอป้าอ้อยซ้ำด้วย
กะว่าจะเอาให้ตายชัวร์
ซ้ายมือนั่นคือเชือกที่ใช้ก่อเหตุนะครับ

กอล์ฟรัดก่อน พอเห็นป้าอ้อยแน่นิ่งไปแล้ว
มีการจอดรถแล้วสาวมารัดซ้ำ

ไปทิ้งที่ถนนข้างทางที่เป็นเหวลึกลงไป
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่ารู้จักเส้นทาง

ก็เลยรู้ว่าจะต้องเอามาทิ้งตรงไหน
มูลเหตุที่ต้องทำร้ายป้าอ้อยขนาดนี้นะครับ

ดาวน์รถยนต์ให้สามคัน
โดยบอกว่าจะให้ค่าดาวน์รถ

แล้วไฟแนนซ์เนี่ยเขาติดตามทวงเงิน
ค่างวดรถจากป้าอ้อย

ทำให้สาวตัดสินใจก่อเหตุขึ้น

เดี๋ยวขอเก็บเป็นความลับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะต้อง

แต่เอาเป็นว่าพอสาวเนี่ยถูกป้าอ้อยทวงทวงทวงทวงเพราะไฟแนนซ์มาทวงป้าอ้อยแล้ว สาวตัดสินใจตัดตอนใช้วิธีนี้เลย วันนี้ตัวของสาวนี่ยังไม่ยอมเปิดปากพูดคุยอะไรกับสื่อมวลชน อืม

ปิดบังคลุมใบหน้าเหมือนเดิม

บอกว่าอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปไม่ได้ตั้งใจจริง

มีสามีของสาวนะฮะชื่อนายโอนะครับวันนี้มาพบตำรวจนะครับ
เพื่อให้ปากคำกับตำรวจ เขาบอกเขาต้องการมายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็คือการฆ่าป้าอ้อยแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพ
เพราะว่าสาวเนี่ยวันที่ให้การบอกว่าหลังจากที่รับป้าอ้อยขึ้นรถไปแล้วใช่ไหม ค่ะ
ก็โทรบอกสามีให้มาเอาจักรยานยนต์ของป้าอ้อยเนี่ยเอาไปเก็บที่บ้านจากปั๊มน้ำมัน
เนี่ยตรงนี้ฮะนายโอบอกว่า ตัวเขาไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของป้าอ้อยเลย
เขาแค่ไปกับสาวแล้วไปเอาจักรยานยนต์ของป้าอ้อยจากปั๊ม
เพราะสาวอ้างว่ามีคนเอามาจำนำเอาไว้
ก่อนหน้านี้สาว เคยเล่าปัญหาเรื่องหนี้สินให้ฟังหลายเรื่อง
จนกระทั่งยี่สิบเจ็ดมิถุนายนก็คือก่อนวันเกิดเหตุสามวัน
สาวมาบอกกับนายโอที่เป็นสามี บอกอยากจะเก็บคนจังเลย
เก็บเหรอคะ อ่า อยากจะเก็บคนจังเลย
ในความหมายมันก็เหมือนแบบพวกมือปืนไปเก็บคนอย่างนี้ใช่ไหมไปยิงคน
ซึ่งนายโอบอกวันนั้นยังคิดว่าเมียเนี่ยพูดเล่น

ค่ะ เขาสำนึกแล้วอะไรแล้วก็เขาไม่ขอออกที่จะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ อันนี้คือเขาเครียดเขายังไม่ยังไม่อยากทำอะไรตรงนี้แล้วผมก็ไม่ขอตอบอะไรไปมากกว่านี้แล้วกันนะขอบคุณมากนะครับ สำนึกแล้วคือยังไงล่ะเขาบอกเขา เครียดเหรอ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตำรวจบอกต้องขยายผลอะไรเพิ่มเติมต่อนะ
เอาเป็นว่าเขามาขอให้การในส่วนของเขาว่าเขาบริสุทธิ์
สามีของสาวเนี่ยนะฮะแต่วันนี้มีคนมาโรงพักคนหนึ่ง
หลังจากนี่รู้เรื่องว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ใครคะ ครูหนึ่ง เธอชื่อครูหนึ่ง
เป็นเพื่อนร่วมงานในมหาวิทยาลัยกับป้าอ้อยแล้วก็สาวนั่นแหละ
บุกมาโรงพักเลยนะฮะบอกต้องการมาเจอหน้าสาวหน่อย
อยากจะถามว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
เพราะครูหนึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ดาวน์รถให้กับสาวเหมือนกัน
ครูหนึ่งบอกว่าสาวเนี่ยมาขอร้องให้ครูหนึ่งช่วยดาวน์รถให้หน่อย
แต่รถที่ดาวน์เนี่ยยังไงต้องเป็นชื่อครูหนึ่งอยู่แล้ว

คันที่สาวขับไปรับป้าอ้อยไปฆ่าป้าอ้อยแล้วเอาป้าอ้อยไปทิ้งนั่นแหละ

ครูหนึ่งบอกที่ให้ดาวน์รถให้เนี่ยครูหนึ่งไม่ได้อะไรด้วยนะ
แบบเดี๋ยวจะให้เงินค่าดาวน์รถอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะ

เอ้ารักใครชอบพอกันเอาว่าอย่างนั้นเถอะ

ครูหนึ่งยังเอาแชทมาให้ทีมข่าวของเราดู
บอกเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

หายตั้งแต่สามสิบมิถุนายน
นี่เป็นข่าวแล้วล่ะห้ากรกฎาคมเนี่ย

สาวส่งข้อความมาหาครูหนึ่ง

เรื่องรถเนี่ยรบกวนบอกว่าพี่ซื้อเองแล้วให้หนูยืมใช้

บางครั้งก็อาศัยให้รับส่งลูกให้ด้วยนะคะ

สาวเสียบางครั้งต้องอาศัยให้สาวเนี่ยรับส่งลูกให้ด้วย

มาบอกตำรวจนะว่าอยากจะเจอหน้าสาวเนี่ยนะ
ตำรวจก็เลยให้ครูหนึ่งเนี่ยเข้าไปพบผู้ต้องหา

สาวนั่งอยู่ตรงกลางนี่มีเสื้อสีดำอยู่นะฮะ

ถูกต้องครับครูหนึ่งนี่ยืนเอามือไพ่หลังอยู่นี่ฮะ

เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลสถานการณ์อยู่นะ

มันมีช่วงหนึ่งที่ผู้ต้องหาก้มลงกราบ

จากก่อนหน้านี้เอาเสื้อคลุมปิดบังใบหน้าตลอดเวลา

พอเห็นเป็นครูหนึ่งก็นี่มันมีช็อตนี้เข้ามาเนี่ย

อ่าไม่รู้ว่าพูดอะไรยังไง
ถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยยังพออ่านปากได้

หลังจากนั้นครูหนึ่งก็ออกมาจากห้องสอบสวน

ครูหนึ่งบอกว่าเข้าไปคุยกับสาวเนี่ย

เธอบอกเธอขอสารภาพเธอทำทั้งหมด
แต่ที่ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างกับป้าอ้อยเนี่ย
ไม่เคยมีเจตนาจะทำร้ายถึงครูหนึ่งนะ

เรื่องรถที่ให้ครูหนึ่งดาวเนี่ย
ตั้งใจจะเอาไว้ใช้เองจริง
ไม่ได้ทำแบบป้าอ้อยที่ว่าหลอกให้ดาวแล้วเอารถไปขายชายแดน

ค่ะ
ลงกราบ เพราะหนึ่งหนูไม่เคยคิดทำร้ายพี่

เราไม่คุยเพราะว่าให้เป็นรูปคดีของเขา ได้บอกเขาไหมว่าถ้าทำอะไรก็รับแบบนั้นไป หนึ่งก็บอกเขาแล้ว
เขาบอกเขาสารภาพเองหมดทุกอย่างเลยไม่มีป้าอ้อยมา

ครูหนึ่งบอกส่วนเรื่องว่าทำไมต้องทำป้าอ้อยอะไรยังไงก็ไม่ได้ถาม
ให้เป็นทางหน้าที่ของตำรวจ

สาวเขาบอกหนู ไม่เคย คิดทำร้าย พี่นะ ถูก แล้วใครจะมาใช้รถ

ว่าคือคนที่ลงมือฆ่าป้าอ้อย

สามวันมานี้เนี่ยครูหนึ่งภรรยาของเขาเนี่ย

ทีนี้มันมีการนำเสนอข่าวว่าตัวเขา
เป็นผู้ชายในกล้องวงจรปิด
ที่ขี่จักรยานยนต์หรือว่าจะเจอเจออะไรต่าง
เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมมือกับสาวในการฆ่าป้าอ้อยเนี่ยนะฮะ

นี่ตอนนี้เพื่อนร่วมงานเข้าใจผิดกันหมด

ขอยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจริง
คนก่อเหตุเนี่ยก็คือในกอล์ฟ ค่ะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคำคำว่าเป็นคนฆ่าไม่ใช่นะครับผิด แล้วก็เป็นแค่คน ไปไหนมาไหนยังไปตลาดเมื่อวานเนี่ยมีแต่คนมองมีแต่อะไร ใช่ อ๋อคิดว่าเราเป็น ผู้กระทำความผิด อยากจะอธิบายสังคมว่าว่าเราไม่ใช่นะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมจะไม่

ยุ่งไม่ข้องเกี่ยวอะไรกับใครเลย ท่านผู้ชมครับทีนี้ไอ้ขบวนการ ดาวรถไปขายต่อเนี่ย

ซึ่งก็เป็นผู้ที่เขาทำงานในพื้นที่
คอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีนี่นะฮะ
คุณระพีวันนี้พาลูกชายของป้าอ้อยไปพบพนักงานสอบสวนนะครับ
บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าการเสียชีวิตของป้าอ้อยเชื่อมโยงกับขบวนการดาวน์รถไปขายต่อ
แล้วก็ปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วย
มีความเชื่อมโยงกับแก๊งของแอมสายนายด้วยก็ได้
เพราะมีพฤติการคล้ายกันหลายอย่าง

คุณระพีบอกว่าน่าจะยังมีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งของสาวเนี่ยอีกหลายคน
ซึ่งมันแบ่งเป็นสามกลุ่มลักษณะของการหลอกเหยื่อใช่ไหม

นี่ฮะอันนี้แบบหลอกเต็มนะ
หรือว่าร่วมกันด้วยอะไรก็แล้วแต่มีสามแบบนะครับทุกผู้ชมครับ
ในทุนออกค่าดาวให้แล้วให้เหยื่อไปดาวน์หรือว่าในทุนจ้างให้เหยื่อไปดาวน์แล้วรถไปขาย

หรือจะนี่ฮะในทุนจ้างให้เหยื่อไปดาวน์รถแบ่งคนละครึ่งหลังขายเนี่ยนะครับ
มันจะมีแค่กลุ่มที่หนึ่งเท่านั้นแหละที่เหยื่อไม่รู้เรื่อง
แต่กลุ่มสองกลุ่มสามเนี่ย บางทีก็เป็นลักษณะรู้เห็นเป็นใจร่วมกัน
ลูกชายคนโตของป้าอ้อยบอกกับสื่อมวลชนนะครับว่าทางครอบครัวสภาพจิตใจยังย่ำแย่กัน
ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรจริงนะครับแล้วยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของแม่ด้วย
เพราะแม่ไม่เคยบอกใคร เรื่องดาวรถสามคันก็เพิ่งมารู้กันนะฮะ
ยังไงก็ขอขอบคุณ สื่อมวลชน ที่ช่วยกันติดตาม ข่าว จนกระทั่ง สุดท้าย เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหนี้ ที่นายทุน ให้เนี่ย ก็จะนำไปปล่อ
ตำรวจก็จับตัวคนร้ายได้แล้วก็รู้ว่าแม่เนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะคะเป็นนาทีเรียกได้ว่า
ป้าอ้อยตอนที่เธอยังมีชีวิตนะคะที่ที่เราสามารถจะเห็นกันได้ เป็นภาพที่ป้าอ้อยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากมหาวิทยาลัยมาใช่ไหมคะ ครับ
แล้วก็มาจอดในปั๊มน้ำมันที่นัดกับสาวไว้อะค่ะ นี่ค่ะขี่เข้ามาตรงที่จอดแบบนี้เลย

สิบสองนาทีถึงเที่ยงห้าสิบแปดนาทีค่ะ จะเห็นรถแอคคอร์ดสีเทา
ของสาวขับมาเติมน้ำมันที่ปั๊มที่ป้าอ้อยมาจอดรอนี่ค่ะ
มาเติมน้ำมันแล้ว ดูนะคะคนที่ลงมาเนี่ยคือสาว
กอล์ฟเนี่ยเป็นคนขับ กอล์ฟขับเติมน้ำมันสาวก็ลงมาพูดคุยกับพนักงานปั๊ม
อีกหนึ่งมุมนะคะ อีกหนึ่งมุมจะเห็นพฤติกรรมของกอล์ฟกับสาว
หลังก่อเหตุ นี่คือก่อเหตุเสร็จแล้วด้วยนะคะ
นี่สี่โมงเย็นแล้ว สี่โมงเย็นแล้ว นี่มาจอดข้างทาง
ฆ่าเขาทิ้งศพเขาไว้เรียบร้อยแล้วขับมาจอดริมถนน
สาวเป็นคนลงมาจากรถ ส่วนกอล์ฟก็เปิดประตูลงมาจากฝั่งคนขับเหมือนกัน
แล้วกอล์ฟเนี่ยไปเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ส่วนขาวก็
เดินกลับไปที่ที่นั่งคนขับ แล้วก็ขับรถกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เนี่ยเหมือนเขาบอกดูใจเย็นจังเลย วันนี้ตำรวจพาทั้งคู่ไปทำแผนนะคะ
จุดแรกเนี่ยหน้าร้านสะดวกซื้อที่ในกอล์ฟเอารถมาจอดไว้ก็คือ
จังหวะภาพเมื่อกี้เลย พอเอารถมาจอดเสร็จปุ๊บ ครับ
กอล์ฟก็มาเอามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมจากวงจรปิดเมื่อกี้นี้ค่ะ
อ่าแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านจุดแรกที่มาทำแผนคือจุดนี้เลยค่ะ
จุดเดียวกันตรงนี้นี่แหละกอล์ฟเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถไปกับสาว จุดที่สองที่ตลาดนัดค่ะ
เป็นจุดที่สาวเนี่ยไปรับกอล์ฟ
ก่อนที่จะขึ้นรถขับไปหาป้าอ้อยในปั๊มด้วยกัน จุดที่สามคือปั๊มน้ำมันนะคะ
ที่สาวเนี่ยนัดให้ป้าอ้อยมารอนี่ปั๊มนี้เลย
พี่ก๊อฟเป็นคนขับมาเติมน้ำมัน แล้วสาวก็ลงมาจากรถนะคะ
ปั๊มเดียวกันตรงนี้ จุดที่สี่หน้ารีสอร์ทค่ะ
เป็นจุดที่รัดคอป้าอ้อยนะคะ
มาก่อเหตุตรงนี้ค่ะ เขาทำแผนกันในรถ นะคะ
จุดที่ ห้า หน้าร้านอาหารครัวอิงตะวัน ห่างจากจุดฆ่ารัดคอ สามจุดสี่ กิโลเมตร
ตรงนี้เป็นจุดสลับตัวกันขับรถโดยกอล์ฟเปลี่ยนไปขับ
แล้วสาวก็เปลี่ยนมานั่งหลังร่างป้าอ้อยเพื่อ รัดคอซ้ำ
ที่ว่าสลับมือกันอะตรงนี้จนกระทั่งจุดสุดท้ายจุดที่หกค่ะ
ทิ้งศพป้าอ้อยลงเหวริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์
อยู่ห่างจากจุดรัดคอ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะขับมาไกลมากเหมือนกันนะ
กอล์ฟเนี่ยอุ้มป้าอ้อยลงจากรถฝั่งด้านข้างคนขับ
แล้วก็ลากร่างลอดราวกั้น ก่อนจะผลักลงไปข้างล่าง
แล้วกอล์ฟก็กลับขึ้นมาขับรถแล้วก็ออกจากพื้นที่เกิดเหตุไป
หลังจากที่ตำรวจทำแผนชี้จุดทิ้งศพเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อล์ฟก็มีการขอโทษดวงวิญญาณป้าอ้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนสาวไม่พูดอะไรเลยค่ะ
ครับ สุดท้ายแล้วครับพี่ จุดสุดท้ายจุดที่เจ็ดนะคะสี่แยกลาดย่ามุ่งหน้าขาเข้าเมืองกาญจนบุรี
ก็คือจุดที่กอล์ฟขับรถมาจอดแล้วก็แยกกันกับสาว
โดยกอล์ฟเนี่ยข้ามถนนไปเอามอเตอร์ไซค์
ส่วนสาวก็คือย้ายไปขับรถ ฮอนด้า Accord สีเทาแล้วก็ขับออกไปเลย
จุดที่แปดปั๊มแก๊สห่างจากสี่แยกลาดย่าหนึ่งกิโลเมตร
เป็นจุดที่ก๊อฟขี่มอเตอร์ไซค์เอาทรัพย์สินป้าอ้อยไปเผาทิ้งค่ะ

ตำรวจก็คุมตัวทั้งคู่กลับไปคุมขังที่โรงพัก
แล้วก็นำตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ
จะมีการขยายผลได้แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ อืม